ความพร้อมของทีมชาติไทยครับก็เตรียมตัวที่จะแข่งขันนัดชิงชนะเลิศวันพรุ่งนี้ในช่วงเวลาหนึ่งทุ่มเจอกับเวียดนามเจ้าภาพในซีเกมนะครับ
ซึ่งก่อนหน้านี้ครับก็ได้ไปแล้วสองเหรียญทองของสมาคมกีฬาฟุตบอลนะครับ
นั่นคือฟุตซอลทั้งชายและก็หญิงเดี๋ยววันนี้เนี่ยก็มาลุ้นจากฟุตบอลหญิงนะครับ
แข่งขันในช่วงเวลาหนึ่งทุ่มก็เจอกับทางเวียดนามเหมือนกันนะครับ
โอ้กลายเป็นว่า สี่ประเภทของการแข่งขันนะครับทั้งฟุตซอลชายหญิงแล้วก็บอลชายบอลหญิงเนี่ยเจอเวียดนามทั้งหมดเลยนะ
เก็บได้หมดเนี่ยก็จะเป็นเรื่องที่น่ายินดีของสมาคมกีฬาฟุตบอลนะครับ
แต่ว่าความพร้อมของทางทีมชาติเนี่ยล่าสุดนะครับต้องเดินทางจากที่นามดิ่งเข้าไปที่ฮานอยนะครับ
ก็ใช้เวลาในการเดินทางทำให้มีการต้องพักร่างกายหนึ่งวันแล้วก็จะซ้อมในช่วงเย็นวันนี้นะครับ
ก็เล่นกับทางอินโดนีเซีย หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีนะครับ เวียดนามก็เล่นกับทางมาเลเซียก็ หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีเหมือนกันแหละครับ
ถือว่าไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบนะครับแต่ว่าทางฝั่งของไทยเนี่ยต้องเดินทางเข้าไปที่ฮานอยนะครับ
ตรงนี้ก็อาจจะเสียเวลาในการที่จะพักผ่อนกันไปหน่อยเหมือนกัน ก็ให้นักเตะลงสระเพื่อฟื้นฟูสภาพร่างกายครับ
มาโน่ก็ปล่อยนักเตะเต็มที่เลยครับพักเลย แล้วก็เดี๋ยวเย็นนี้ก็มาลงรายละเอียดในเรื่องของแท็กติกกัน
วีรเทพป้อมพันธ์บอกว่าไม่ว่าเจอใครเกมสุดท้ายมันก็ สู้เต็มที่อยู่แล้วนะครับแพ้ชนะคือเรื่องของฟุตบอลอยากให้ทุกคนรวมถึงตัวเขาเองเนี่ยทำให้เต็มที่ก็พอ
และคิดว่าชัยชนะจะเป็นของไทย
ส่วนมาดามแป้งคุณนวลพันธ์ล่ำซามผู้จัดการทีม
ก็เน้นย้ำนักเตะให้ควบคุมอารมณ์ให้ดีกว่านี้

บรรยากาศในสนามทุกคนคงจะกดดัน
แต่ก็จะพยายามสู้ให้เต็มที่
นะครับแล้วก็ช่วยควบคุมสถานการณ์อยู่ข้างสนามด้วย
โอ้โหบรรยากาศมันวุ่นวายมากนะครับในเกมก่อน

ฟิลทีมชาติไทยในชุดสู้ศึกซีเกม
แล้วก็อยู่ในข่ายที่จะเล่นชิงแชมป์เอเชียรอบสุดท้ายด้วยนะครับ
มีอาการบาดเจ็บหมอนรองกระดูกเข่านะครับ

ทำให้ยังไม่ฟิตพอจะลงสนามเป็นตัวจริง

วิลเลียมเนี่ยอาจจะต้องเข้ารับการรักษานะครับ

ทำให้คาดว่าจะพลาดลงแข่งขันชิงแชมป์เอเชีย
รอบสุดท้ายที่อุสเบกิสถานช่วงต้นเดือนหน้าแน่นอนนะครับ
ส่วนฟุตซอลชายนัดสุดท้ายทีมไทยนะครับพบกับทางเวียดนามก่อนเกมเนี่ยไทยชนะสองเสมอหนึ่งเช่นเดียวกับเวียดนามหากว่าไทยเสมอหรือแพ้เนี่ยจะได้แค่เหรียญทองแดงนะครับแต่หากชนะเหรียญทองทันทีคือโจทย์เดียวนะครับ ก็เริ่มเกมมาสองนาทีเนี่ยรณชัยนะครับจ่ายให้กับมูฮัมหมัดยิงด้วยขวาให้กับ
ทีมไทยนำก่อน หนึ่งศูนย์ นะครับ พอมาได้เร็วเนี่ยก็ปลดล็อกนะครับความกดดันก็น้อยลง เวียดนามก็หาจังหวะพยายามจะบุกแต่บุกไม่ขึ้นนะครับแล้วก็นาทีที่สิบเนี่ยพีรพัฒน์แก้วสุดท้ายนะครับ ได้อีกประตูหนึ่งกดด้วยซ้ายเข้าไปก็นำ สองศูนย์ นะจบครึ่งแรกแล้วสุดท้ายเนี่ยก็รักษาสกอร์ได้นะครับ ก็คว้าเหรียญทองสมัยที่ห้าส่วนอินโดนีเซียได้เหรียญเงินเวียดนามได้เหรียญทองแดงครับ แล้วก็พีรพัฒน์แก้ววิไลเป็นดาวซันโว

ประตูเร็วด้วยครับนำแล้วก็ที่เราตั้งตั้งไว้ก็คือว่าถ้าเรานำสองศูนย์แล้วมันก็จะเป็นงานง่ายสำหรับเราอะไรเงี้ยครับ ก็ทำงานกันดีแล้วก็ตามแผนที่เราวางไว้ครับ
อาเซียนของเราก็พัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆ แล้วก็ยิ่งมาเป็นยุคนี้ด้วยครับ แล้วก็ทุกคนได้ใช้โค้ชต่างชาติ ได้เรียนรู้ได้มีระบบแล้วมีโค้ชเข้าไปสอนในอินโดบ้างในในในเวียดนามบ้างแล้วผมคิดว่าตอนนี้มันช่างทันกันแล้วครับผมครับผม ยกน้ำหนักนะครับหกสิบเจ็ดกิโลกรัมชาย วิษณุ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
กิโลกรัมหญิงเจ้าของเหรียญทองโอลิมปิก สองพันสิบหก
หก วัดพลังกับทางดีเอสจากฟิลิปปินส์เจ้าของเหรียญทองโอลิมปิก สองพันยี่สิบ
นะครับฮาสแนทเนี่ย ไฮดิลินยกเก้าสิบสองกิโลกรัมนะครับ
ทำลายสถิติซีเกมไปหนึ่งกิโลกรัมแต่จอมพลังไทยเนี่ย ขึ้นมายกเก้าสิบสามกิโลกรัม
ทำลายสถิติซีเกมซ้ำอีกครั้งหนึ่งจากนั้นครับ clean and jerk สาธิกุลก็ยกดีที่สุดเลยนะครับ
หนึ่งร้อยสิบ กิโลกรัม ที่จอมพลังฟิลิปปินส์เนี่ย หนึ่งร้อยสิบสี่ กิโลกรัม
หนักรวมสองร้อยหกกิโลกรัมนะครับคว้าเหรียญทองส่วนสาธิกุลของไทย
ทำได้สองร้อยสามกิโลกรัมนะครับได้เหรียญเงินไปส่วนน้องแต้วพิมพ์สิริ
สิริแก้วครับเหรียญเงินโอลิปิกเกมสองสมัยก็กลับมาแข่งขันนะครับ
ห้าสิบเก้า กิโลกรัมขับเคี่ยวกับทางนักกีฬาจากเวียดนาม
ในท่า snatch ถูกนำไปถึง สิบ กิโลกรัมเลยนะครับ แม้ว่าแต้วจะมาไล่แซงในท่า clean and jerk
ยกได้หนึ่งร้อยสิบกิโลกรัมขณะที่จอพลังเวียดนามยกได้หนึ่งร้อยแปดกิโลกรัม
ไม่ทันนะครับเวียดนามเหรียญทองปิมสิริก็เหรียญเงินไป
ส่วนอันดับนะครับเหรียญล่าสุดเนี่ยเวียดนามนะครับหนึ่งร้อยหกสิบสี่ทองนะครับ
อันดับที่สองเนี่ยก็ไทยครับหกสิบเจ็ดอินโดนะครับ
อันดับสาม สี่สิบเก้า นะครับแล้วก็สิงคโปร์กับทางฟิลิปปินส์นะครับ
ตามมานะครับเป็นอันดับที่สี่แล้วก็ห้านะครับ